คุณผู้ชมนักศึกษาแถวมหาวิทยาลัยย่านศาลายา

เพราะมีคนร้ายตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปจับหน้าอกเขา

เพราะว่าตำรวจพุทธมณฑลรวบตัวคนร้ายคนนี้ได้แล้ว
ค่ะ มีความสุข หรือว่าชอบ นะไม่
ไม่ทันยั้งชั่งใจนะแต่ก็สาร

เดือดร้อนให้กับ สุภาพสตรีหรือว่าเด็กๆนักศึกษา ครับคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
พันธุ์ตำรวจเอกทวีพรมมาลี
ผู้กำกับการสพพุทธมนตร
แถลงข่าวจับนายสุพศเนียมสุภาพวัย สี่สิบสอง ปี
เป็นชาวตำบลศาลายาอำเภอพุทธมนตร

ผู้ชายคนนี้นายสุพศคนนี้เนี่ย
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ระเวนขี่รถจักรยานยนต์จับหน้าอกผู้หญิง
ก็ยึดได้ทั้งรถจับได้ทั้งคนนะคะ

เลิกกับภรรยามาปีนึงค่ะเครียด

นักศึกษาสาวรูปร่างหน้าตาคล้ายกับภรรยา
เลยเกิดอารมณ์ก็ขี่รถตามเข้าไป

ส่วนครั้งที่สอง ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
เมืองต้นก็นำตัวนายสุพธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่หอพักแห่งหนึ่งในซอยสหพรสามนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาข้อหาอาณาจารย์ซึ่งกระทำในที่สาธารณะให้ผู้เสียหายอับอาย
แล้วก็ส่งตัวนายสุพธดำเนินคดีต่อไปค่ะ